สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
สวัสดีวันศุกร์ค่ะ สวัสดีท่านด้วยวันหลังบอกพี่ในไลน์กลุ่มด้วยนะ
บอกว่าอะไรคะใส่สีฟ้าวันนี้วัน ศุกร์ ไม่ได้ อะไรกลุ่มอีกแล้ว
วันศุกร์ นิดนึงนิดนึงอะวันนี้วันศุกร์สิบสองพฤษภาคมแล้วค่ะ
บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยหลายคนตื่นเต้นมากจริงเพราะว่า
อยากเลือกตั้งเนอะคนที่มีอายุ๑๘ปีบริบูรณ์ขึ้นไป
สิบสี่ พฤษภาคมนี้ก็เตรียมตัวที่จะต้องออกไปเลือกตั้ง ทีนี้เนี่ยก็มีคำถามที่เกิดขึ้นมามากมายว่าอ้าวรอบนี้เนี่ยเราไปเลือกตั้งเราดูกันยังไง
บัตร เลือกตั้งมีกี่ใบวิธีการขั้นตอนต่างๆเราจะต้องทำยังไงบ้าง ศึกษาไว้ก่อนค่ะเราจะได้ไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยไม่งงแล้วก็เร็วเพราะบางทีเนี่ยอาจจะต้องมีการเช็ครายชื่อไปก่อนตั้งแต่ต้นนิดนึงว่าเราเนี่ยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ เพราะไม่งั้นไปถึงที่หน้าคูหาปุ๊บจะไปเลือกตั้งที่เขตจะต้องไปเปิดดูอีกว่าเราอยู่ ลำดับที่เท่าไหร่ ครับ อืม ครับ ครับอืมๆ
ไซต์ไปก่อนก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้บัตรเลือกตั้งในปีนี้ค่ะ มีสองใบด้วยกัน จำให้ขึ้นใจเลย สีม่วงเลือกสสที่รัก
ส่วนสีเขียวอันนี้เลือกพักที่ชอบ

ถูกต้องมีสองใบด้วยกันนะคะทีนี้เนี่ยค่ะ
ถ้าเป็นสอสอแบบบัญชีรายชื่อนะคะก็คือบัตรสีเขียวอันนี้จะเลือกพัก

เวลาการเลือกพรรคเนี่ยค่ะเขาจะมีทั้งโลโก้ของพรรคให้เราดู แล้วก็มีชื่อพรรคด้วย อืม
แล้วก็มีช่องให้เรากากระบาดเลือกไป
อันนี้เราก็จะดูได้ว่าคุณชอบพักไหนคุณอยากเลือกพักอะไร
ทีนี้ส่วนบัตรสีม่วงจะเป็นสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง
ในใบสีม่วงเนี่ยค่ะคือมันจะมีแค่แบบว่าเลขอย่างเดียว
ไม่มีชื่อของสอสอที่คุณจะเลือกแล้วก็ไม่มีชื่อพักด้วย
ดังนั้น เช็คให้ดีก่อนว่าสอสอที่คุณจะเลือกเนี่ยอยู่เลขอะไร

ต้องจำไปก่อนที่คุณจะเข้าไปแล้วดูตัวเลขมาเลยว่าจะเอาเลขไหน
ชอบเลขไหนที่เราตั้งใจจะเลือกเข้าไปถึงกากบาทเลือก

จริงที่เขตมีค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเราจะต้องไปเปิดดู

บางบอร์ดมันมีประเด็นเรื่องที่ว่ามีชื่อไม่ครบอีก ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ในการเลือกตั้งล่วงหน้านะแต่ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นยังไง
เพราะว่ากรกตออกมาบอกว่ารอบนี้ของการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ
จะไม่มีเหตุผิดพลาดเหมือนก่อนหน้านี้
พูดขนาดนี้นี่มัดตัวแน่นเลยนะคะ

แต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะยังพอมีโทรศัพท์มือถือ
คือถ้าสมมุติจำไม่ได้จริงอะค่ะหน้าแบบเปิดเปิดบัตร

แล้วก็ดูเบอร์แล้วจำเข้าไปก็ได้
คืออย่างที่บอกไปว่าถ้าสมมุติเราสามารถที่จะไปเช็ครายชื่อก่อนเนี่ย
ก็ได้เช่นกันคืออย่างเวลาเราเปิดไปปุ๊บเรามีสิทธิ์เลือกเขตไหน
เราจะได้รู้ด้วยแล้วเราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ก็จะได้ไป
ทีนี้เนี่ยเวลาไปเลือกหลายคนก็จะถามว่า
จะต้องกากบาทเต็มช่องเลยไหม
หรือว่าห้ามใช้เครื่องหมายอะไรในการที่แบบว่าทำให้บัตรมันเสีย
ลองดูเนี่ยค่ะถ้าบัตรดี
คุณกากบาทได้จะกากบาทแบบใหญ่เต็มช่องเลย
หรือจะเล็กหน่อยก็ได้จะเป็นบวกก็ได้
คืออะไรที่มันเป็นลักษณะของการกากบาท
หรือบางคนบางคนลืมตัวติ๊กถูกไปแล้วด้วยความเคยชิน
ถูกไม่ได้เลยนะคะ ถ้าติ๊กถูกไปปุ๊บกาไขว้ทับยังได้นะคะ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

จะถามว่าอย่างคุณแม่เองอย่างเงี้เอ๊ะบัตรมันมีสีอะไรแล้ว
หมอม้าจะต้องบัตรนี้ม้าจะเลือกยังไง

อย่างเดียวปุ๊บแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องแบบจำจริง
จากข้างหน้าบอร์ดดูไปเลยอะฝากลูกหลานที่พาคุณพ่อ
คุณแม่คุณปู่คุณย่าอะไรอย่างนี้ไปเลือกตั้งช่วย
ช่วยกันดูด้วย ใช่เนี่ยค่ะแล้วก็ด้านล่างขวาข้างล่างเนี่ยค่ะ
ก็จะมีสำหรับคนที่แบบว่าไม่ประสงค์ที่จะเลือกใครเลย อืม
อย่างนี้ค่ะก็จะมีช่องด้านล่างก็คือสามารถที่จะกาตรงนั้นก็ได้
ครับผมนะฮะอย่างที่น้องรถเมย์บอกตอนแรกอะเนาะนะฮะ
สอสอที่รักสีม่วงใช่นะฮะพักที่ชอบสีเขียว ถูกต้อง
ทีนี้วิธีการไปของเราก็คือแค่บัตรประชาชนอย่างเดียว
ทีนี้ถ้าบัตรประชาชนในช่วงนั้นที่คุณไปเนี่ย
โอเคมันเกิดหายก็ไปใช้บัตรอื่นที่สามารถจะแบบว่า
แสดงตัวตนของคุณได้อย่างเช่นใบขับขี่พาสปอร์ตต่างอย่างนี้ค่ะ

ใช่หรือหลักฐานภาพทางอิเล็กทรอนิกส์อะไรแบบอย่างนี้ค่ะ
ไปได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าปิดหีบก็คือห้าโมงเย็น
ดังนั้นก็คือเตรียมตัวของคุณให้พร้อมที่จะเดินทางไปเลือกตั้งกันเนอ

คือจริงเราว่างเว้นจากการเลือกตั้งมาสี่ปีแล้วไง
อย่างที่บอกไปว่าหลายคนก็คือแบบ

ภาพรวมแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรค
ในการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่ปัญหาเหล่านั้นกรกตดำเนินการแก้ไขแล้วนะคะ
อย่างเช่นปัญหาเรื่องของการจ่าหน้าซองผิดพลาด
ที่มันเกิดขึ้นประจำหน่วยเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ

คือไปรอบนี้มันก็จะมีซองสีขาวมาให้เหมือนกันนะคะ

จังหวัดเนี่ยเขียนถูกต้องหรือเปล่า

เพราะว่าหลังจากเราเลือกเสร็จใช่ไหมคะ
กากบาทในใบสีม่วงกับสีเขียวเนี่ย

เจ้าหน้าที่เขาจะมีการเขียนตัวหน้าซองนั้นดูดีก่อน
เมื่อก่อนเราแค่พับบัตรเองป่ะแล้วก็หย่อน
นี่เพิ่มต้นทุนนะเนี่ยใส่ซองเข้าไปอีกอะ
ต้นทุนไม่พอเพิ่มความยุ่งยากไปอีก

แล้วไม่รู้ซองต้นทุนเท่าไหร่ด้วยน้องมิ้น
แต่ล่าสุดสามแสนใบทางปรายศนีย์ไทยส่งกลับมากรกตแล้วนะครับ
บอกว่าอ่านลายมือไม่ออกจริงว่าเขียนว่าที่ไหนเขตอะไร
ต้องให้กรกตมาพิจารณาว่าตกลงมันคือเขตไหนยังไง

อันนี้ไม่รู้จะแก้ยังไงเลยอะ
ดังนั้นเราก็เช็คของเราให้ชัวร์ว่าแบบป้องกันการผิดพลาด
การเขียนหน้าซองที่มันผิดตัวเลขกันไปหรืออะไรแบบนี้

ใช่สิ่งที่ห้ามห้ามถ่ายนะ

หรือว่าการฉีกบัตรเลือกตั้งอะไรทั้งหมดอย่างนี้คือห้าม
อืม ไม่ได้ ใช่
ครูหาก็ห้ามอันนี้คือมีความผิดตามกฎหมายเลยนะฮะ
สมมุติถ้าอยากถ่ายรูปจริง
เรายืนอยู่หน้าบอร์ดตรงสมมุติเข้าไปในพื้นที่เขตเลือกตั้ง
ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเดินเข้าไป
อยู่ในจุดที่เริ่มฉีกบัตรเลือกตั้งเซ็นชื่อรับคั่วบัตรอะไรพวกนี้

ใช่ไหม คนข้างนอกคนข้างนอกอะแบบถือว่าแม่ถ่ายให้หน่อย
สมมุติแม่เลือกเสร็จแล้วแม่ถ่ายระยะไกลแล้วไปซื้ออย่างนี้
ได้แต่ถ้าคุณจะแบบว่า เซลฟี่กันมาแล้วจ้า เรียบร้อย
ไม่ได้นะคะ ห้ามค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ แล้วก็อย่างที่วันนั้นถามกันไปเรื่องของการจำหน่าย
หรือว่าแจกจ่ายเรื่องของเครื่องดื่มสุราเนี่ยแม้กระทั่งการจัดเลี้ยงสุราทุกชนิด
ก็คือก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้นะคะหกโมงเย็นเป็นต้นไปคือไม่ได้แล้ว
ก็คือวันเสาร์เนี่ยหกโมงเย็นก็คือหยุดทุกอย่างแล้วอันที่แบบเกี่ยวกับแอลกอฮอลทั้งหลาย
สิ้นสุดก็ไปหกโมงเย็นวันอาทิตย์ นะครับ ใช่ เรื่องของการหาเสียงก็เหมือนกันเนี่ยค่ะ
การเลือกตั้งหาเสียงก็คือต้องงดไปหลังจากวันพรุ่งนี้แล้ว
จริงต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหก็เรียกว่าเป็นการดีเบตใหญ่เนอะในหลายพื้นที่ก็ที่คุยกันไป
วันนี้ทุกภาคการเมืองก็คือมี
ใช่ครับถือว่าเป็นวันดีเดย์วันนี้เลย ใช่
ดูกันเลยว่ามีที่ไหนบ้าง
คนถามว่าวันนี้พี่มดไปไหน?

ใช่สงสัยไปกินราดหน้าแถวเมืองทอง

ไทยญี่ปุ่นดินแดงเป็นก้าวไกลกีฬาเว

แต่พลังประชารัฐเขาเริ่มตั้งแต่บ่ายแล้ว

ไม่น่าจะนี่ปะปนก็ได้เพราะว่าเขาทำ

ชัดเลย ใช่ส่วนตอนแรกรวมไทยสร้างชาติ

แล้วก็ชาติพัฒนากล้าโรงแรมรามากาเดนส์
แล้วก็ไทยสร้างไทยอยู่พาร์คพารากอน

คือก่อนหน้านั้นไปที่อื่นแต่ทุ่มหนึ่งอะ
ก่อนหน้านี้ก็มีการแบบว่าออกไปบอกเราว่า
แบบช่วยคุ้มครองหน่อยปรากฏว่ามันตัดตกไปไง

ไปแถวนั้น น่าจะไปทานก๋วยเตี๋ยวไก่นะ
นี่พลังประชารัฐใช่ไหมคะกีฬาเวทสอง
จริงคนก็ไปกันหลายพื้นที่แล้วเนาะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้จากช่วงแถวดินแดง

แน่เลยใช่ไหมคะรวมไทยสร้างชาติ

เอกประยุทธ์บอกแล้วนะว่าถ้าได้สอสอน้อย

เพราะงั้นต้องเลือกดีนะ

เอาพูดตรงหลายคนก็พูดถึงทนายพัฒน์
มากพอๆกับแอมมาแหละ บางคนเรียกทนายพัฒน์ อืม
ว่าทนายแอมเลยด้วยซ้ำ ซึ่งทนายพัฒน์ก็บอกว่าอย่ามาเรียกดิฉันว่าทนายแอมนะคะ ดิฉันกับแอมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันดิฉันแค่เป็นทนายทำ คดีให้เฉยๆแต่หลังจากนี้เป็นครับ อืม ครับ
ต้นไปดิฉันไม่ใช่ทนายของแอมไซยาไนด์แล้วนะคะเพราะเขาขอเปลี่ยนทนาย คือเขาบอกว่าจริงๆเอกสารอะรู้มาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม อย่าเรียกแบบครับ
แรกเริ่มเดิมทีเลยที่ทนายพัฒน์ออกตัวก็คือตอนที่เกิดเรื่องก็มีการคุยกันเพราะรู้จักกับแอม
ก็บอกว่าเออให้มาช่วยเป็นทนายให้ก็ ตกลงกันตอนก่อนเข้าเรือนจำเนี่ยทนายพัฒน์เคยถามแอมแล้วว่าอืม
จะเอายังไงจะให้พี่เป็นทนายให้ไหมหรือจะเปลี่ยนไหมหรือยังไงแอมบอกไม่เปลี่ยนให้พี่พัฒน์ทำให้
คือทนายคนใหม่ของแอมไซยานายคนนี้นะคะ อ่าเพราะฉะนั้น อ่าแต่ว่าเรื่องของทนายพัฒน์ยังไม่จบตรงนี้ อืม
แม้ว่าจะจบจากการทำหน้าที่เป็นทนายของแอมสายนายแล้ว
การทำหน้าที่ของดิฉันเดี๋ยวรอเจอเลยนะคะ
ดำเนินการทางกฎหมายทุกคดี

คะ คนที่เข้ามาแทนเข้ามาทำเนี่ย
ต้องรับไปทั้งหมดนะคะส่วนตอน
แรกที่ที่คุณพัฒน์ทำกับท่านทนาย
คนอื่นด้วยนะคะในเคสของแอมเนี่ยจะเป็น

วันนี้ก็เลยเปิดปากพูดให้ได้ยินเลยแล้วกันนะคะว่า
เราหมดหน้าที่แล้ว เรามีหน้าที่ในแค่ชั้นพนักงานสอบสวนนะ
ตอนนี้มีคุณชินคุปไทยกรเข้ามารับผิดชอบทั้งหมดของแอมทั้งหมด
ไม่เกี่ยวกับคุณแพทย์แล้วก็เลิกคอมเมนต์คุณแพทย์ได้แล้วค่ะ
เราไม่ได้เป็นทนายให้กับเขาแล้วนะคะแล้วก็ที่จะต้องชี้แจงอีกทีหนึ่งว่า
เอ๊ะคุณพัฒน์ไปเกี่ยวข้องอะไรกับแอมอะไรเริ่มต้นเกี่ยวกับค่าอะไรต่ออะไรพวกนี้หรือไม่
บอกได้เลยว่าไม่เกี่ยวเพราะคุณพัฒน์เนี่ยรู้จักกับแอมรู้จักในเฉพาะเนื้องาน
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ก่อนกระทำความผิดหรือขณะกระทำความผิด
ไม่ได้อยู่ในวงโคจรอะไรกับเขาเลย กรุณาอย่าลากเราลงต่ำไปด้วยนะคะ
กรุณาอย่าลากเราลงต่ำไปด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่ทนายพัฒน์พูดเมื่อกี้
ซึ่งความหมายไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไร นะคะแต่เขาบอกว่า เขาไม่ได้อยู่ในวงโคจรอะไรของแอม นะฮะ ชัดเจนเนาะ
รู้จักกันเฉพาะในเนื้องาน แต่ก็เป็นคนสนิทที่แอมเรียกว่าญาติที่บอกว่าขอเข้าพบ ครับ

ถ้าจะรู้เรื่องคดีไปสัมภาษณ์คุณชินคุบแทน
ทีนี้ถ้าความคืบหน้าของคดีแอมนิดนึงได้ไหม

ขอนิดนึงเรื่องที่ว่าเจอกระเป๋าคุณก้อยแล้วอะค่ะ
ที่ว่ามูลนิธิวินวินเขาไปตามเจอพยาน
คนที่ให้ข้อมูลเรื่องของหวยทิพย์ใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปเจอล่าสุดเนี่ยทางบิ๊กโจ๊กนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็นำตัวพยานคนนี้เธอเป็นผู้หญิงนะอายุหกสิบแล้ว เป็นคนที่ก็แอมไว้วางใจแล้วก็สนิทกัน ครับ
นะคะ ก็เป็นหนึ่งในรายชื่อของคนที่แอมเขาจะให้เข้าไปเยี่ยมได้ ใช่ ค่ะ เหมือนคนนี้ ที่คือแบบว่าน้องแอมเอาอ่าเครื่องดื่มสมุนไพรมาให้เขาดื่มใช่ไหมคนนี้ใช่คนสนิทเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็ดื่มไปนิดนึง อืม

แต่ว่าเขาก็ดื่มน้ำตามเขาก็เลยรอดมาได้
คือคนนี้สรุปแล้วก็คือว่า
วันนี้บิ๊กโจ๊กพาเขาเข้าไปหาแอมในเรือนจำ
เพราะว่าอยาก ให้เข้าไป คุยเพราะ ว่าอยากให้แอมมาสารภาพ เขาต้องการเจอ อ่า
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะก็จะพาทั้งน้องสะพ้าย
แล้วก็สามีของผู้หญิงคนนี้มาสอบสวนเพิ่มเติมให้ข้อมูลด้วย
หลังจากที่คือตัวเขาเองเขาก็คล่องใจนะว่า
ทำไมถึงส่งพัสดุมาให้เขา
คือตัวแอมเนี่ยเขามีการเอาตัวพัสดุอันนี้
กล่องพัสดุอันนี้ไปให้น้องสะพ้ายเป็นคนไป ส่ง ใช่
น้อง ทีนี้ก็เลยต้องมีการการแบบว่ามาสอบปากคำ
น้องสะพ้ายแล้วก็ตัวน้องชายเขาเองด้วยว่าเอ๊ะ
กับเหตุการณ์นี้มันคือยังไงเพราะมันมีการส่งไอ้พัสดุอันนี้
ไปหาผู้หญิงอีกคนนึงซึ่งก็อย่างที่บอกอะค่ะว่า
เองเขาก็อยากให้ผู้หญิงคนนี้เข้าไปที่เรือนจำ
ปรากฏเข้าไปแล้วเนี่ยบิ๊กโจ๊กเองก็เนี่ยมีการสอบ
แล้ววันนี้ก็มีการคุยเพิ่มเติมเพราะว่า
ตอนแรกเปิดมาเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้รู้ว่า
ของอันนี้มันคือของของคุณก้อย
นี่คนเปิดคือที่ปรึกษามูลนิธิวินวินนะคะ อ๋อ
เป็นคนเปิดเพราะเขาเองก็ไม่กล้าเปิดเหมือนกัน

ส่งเป็นของชิ้นแล้วไปรวมกล่อง
หรือว่ามาเป็นกล่องแบบแพ็คมาเรียบร้อยแล้วให้ส่ง
คืออันนี้คือข้อมูลที่ตำรวจก็อยากจะรู้
ส่วนเรื่องประเด็นที่ว่าเจอสายนายในร่างคุณก้อย
หรือว่าในเรื่องของสายนายที่จะเชื่อมโยงไปถึงขวดต้นเรื่องต้นทางเนี่ยนะคะ

ตอนนี้จากที่มีอยู่ร้อยกว่าขวดตามล็อตที่สั่งมา

จะพยายามหาต้นทางให้เจอว่ามันมาจากขวดไหนกันแน่ นะครับล่าสุดก็ยังเหลือกระเป๋าอีกหนึ่งใบแล้วก็รวมถึงโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องที่ยัง
ไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยตอนที่คุณก้อยออกไปมีสองเครื่อง มี Oppo กับ iPhone ตอนนี้ได้แต่ Oppo มาแต่ iPhone ยังไม่เจอนะครับใช่ ค่ะ อ่า เพราะตั้งแต่ตอนแรกคุณแอมเขาพูดชัดเจนนะว่าของทั้งหมดเขาทิ้งนะคะ
ไปแล้ว อ่าแต่ ว่าปรากฏว่าอ้าวทำไมมันไปกองอยู่ อยู่อีกที่หนึ่ง นี่แหละ ทิ้งถัง ขยะหน้าบ้าน อืมถูกต้องนี่ไงเอออ่านะครับอะเดี๋ยวช่วงนี้เบรกสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาใส่แขนต่อสักครู่เดียวครับ สู่มิติใหม่ของการซักผ้า Fine Line ซักผ้าสูตรเข้มข้น Natural Origin ลึกล้ำด้วยพลังสารสกัด
เข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ช่วยขจัดคราบฝังลึก พร้อมช่วยขจัดกลิ่นอับชื้น สะอาดล้ำ Fine Line ซักผ้า
Natural Origin หลงรัก
พลังสารสกัดธรรมชาติ โทมิ Natural Essence clean เข้มทุกพื้นผิว เคลียร์จบฝุ่นจิ๋ว
มือปราบพลังสารสกัดธรรมชาติ

ด้วยส่วนผสมของฟลูออไรด์และสารสกัดจากธรรมชาติ

วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
คนต้องได้ใช้ คุณภาพเกินราคา ปรุงอาหารให้อร่อยกับเมนูที่หลากหลายด้วยทิพรส แม่คะขอน้ำปลาพริกด้วยค่ะ น้ำปลาพริกทิพรสจะได้อร่อยครบ จะอร่อยต้องให้ครบแค่มีทิพรส
ครบรส ทิพรส สนับสนุนโดยกาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดราคอดี้พลัส

บูสรอยยิ้มได้ทั้งบ้าน

มีอัปเดตเรื่องบัตรที่ปรายศนีย์ไทยส่งคือ
กับกรกตที่ว่ามีสามแสนซองที่อ่านไม่ออก

แจงนะคะบอกว่ามั่วสามแสนไม่จริงที่อ่านไม่

ประนอมไม่ออกมีแค่ประมาณหนึ่งหมื่นซองนิดไม่ใช่สามแสนซอง
หลักแสนหรือหลักหมื่นมันก็มีปัญหาเหมือนกันนะได้ข่าวว่าอย่าง

ณตอนนี้ไม่มีซองใส่บัตรเลือกตั้ง

มาถึงเรื่องราวของ อีกหนึ่งเหตุกันบ้างนะครับจับพยาบาลสาววิศวกร ลอบขายปืนกระสุนผ่านออนไลน์ครับ
แฉปมพิรุษนะครับวันนี้ไปติดตามกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะ
พลตำรวจโทวรวัฒน์นะครับเป็นผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับ
พร้อมด้วยเจ้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องครับร่วมกันแถลงผลนะฮะการระดมกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลมือปืนรับจ้างและอาวุธสงครามครับ
โดยปูพรมนะตรวจค้น หกสิบ จุดใน สี่สิบสอง จังหวัด จับกุมผู้ต้องหาได้ ห้าสิบ คนนะฮะ ของกลางอาวุธปืน เจ็ดสิบเจ็ด กระบอกครับ ระเบิดปิงปองอีกหนึ่งลูก เครื่องกระสุนนะครับ ปืนชนิดต่างๆ รวม สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นัดนะครับ
เนี่ยหนุ่มเนี่ยแฟนหนุ่มนะครับได้แพ็คใส่กล่องยาอย่างดี จึงทำให้ไม่ทราบว่าข้างในเป
วุธปืนนั่นเองครับ ดูฮะนี่ครับ ใช่ฮะแล้วก็ดูเหมือนแบบทำเป็นเรื่องราวที่มันเหมือนกับถูกกฎหมายเลย ดูสิ เป็นพยาบาล แล้วกระสุนเบอร์ใหญ่ด้วยค่ะ

ใช่ฮะจากการตรวจสอบประวัติทั้งหมดพบว่านางพยาบาลคนนี้เนี่ย
ซื้ออาวุธปืนสวัสดิการทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด กระบอกครับ
เป็นพยาบาลนะฮะภายในปีหกสองถึงหกสามเนี่ย
และต่อมาปี หกห้า ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งกระบอกครับ
ได้ควบคุมตัวนางพยาบาลและแฟนนุ่มไปดำเนินคดี
ส่วนการตรวจสอบอาวุธปืนบางกระบอกพบว่า
มีบางส่วนเป็นปืนบีบีกันแต่มีการเปลี่ยนแปลงลำกล้อง
เช่นปืนขนาดจุดสองสองจุดสองสองที่มีการดัดแปลงลำกล้อง
เสียงของผู้บริหารของเรา ซึ่งในส่วนนี้ถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ
นอกจากนี้ยังพบว่ามีการใช้ช่องโหวของกฎหมาย
ในการซื้อปืนสวัสดิการซึ่งทางบชสอทนะครับ
อยู่ระหว่างการสืบสวนเพื่อขยายผลกวาดล้างครับ
จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหา
ร่วมกันมีอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายนะครับ
และจำหน่ายอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
โอ้โหนี่ฮะเป็นทั้งพยาบาลแล้วก็วิศวกร

ถ้าชอบปืนและสะสมอันนี้เข้าใจได้นะแต่มันซื้อไม่ถูกกฎหมายไง

ซื้อง่าย ใช่แล้วตั้งกี่กระบอกก่อน

เหมือนสั่งของผ่านออนไลน์ก็ได้เลยเนอ

คุณผู้ชมชอบถามว่านิวโชว์วันนี้ตายกี่ศพ

แล้วมันใกล้มือมากคือสั่งออนไลน์สองวันได้ของอย่างนี้

ง้อแฟนกับพกปืนดูคอนเสิร์ตกับพกปืน
กินข้าวตอนกลางคืนก็พกปืนอย่างนี้ค่ะ
มันเป็นอาวุธที่หาได้ง่ายมากนะฮะ
ซึ่งครอบครองแล้วไม่มีไม่มีใบอนุญาตก็คือผิดกฎหมาย
นะคะถูกจับนะคะอย่างเช่นกรณีอย่างนี้เป็นต้น
นะครับวันนี้เขาก็ปรูพรมค้น สี่สิบสอง จังหวัด หกสิบ จุด

ก็ได้มาทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดกระบอกก็ถือเป็นอีกหนึ่งผลงาน
นะครับผมของทางตำรวจสืบสวน
สอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วยนะครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาใส่ไข่กันต่อครับ
ใครอยู่แถวปากเกร็ดบ้างตอนนี้เห็นใจมาก

ตุ้มตามตุ้มตามปลาระเบิดกันงงไปหมดเลย

ขี่มอเตอร์ไซค์บุกไปในซอยที่ปากเกร็ดที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
มีตะโกนท้าทายกันเล็กน้อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ระเบิดขวดเอ่ยระเบิดปิงปองเอ่ย
ปลาเข้าไปแบบไม่ยั้งเลยคิดว่าน่าจะเป็นคู่อริอะค่ะ
ครับตอนแรกนึกว่าลูกชิ้นนะน้องมิ้น

เนี่ยแล้วคือตะโกนบอกออกมาดิออกมาเลย

นี่กระบะเขาได้รับความเสียหายด้วยค่ะ
ก็เลยส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้

ไม่เจอใครเลยก็เลยไปถามเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานเลยสดร้อน

ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดอยู่แถวหน้าบ้าน
กระจกหน้าต่างเขาสั่นเลยอะตอนระเบิดอะ

แต่เขาก็ไม่กล้าออกมาดูเพราะเขาก็กลัวเหมือนกัน

ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาประมาณสักสามถึงสี่คัน

แล้วก็ตะโกนท้าทายกันอยู่หน้าบ้าน

ซึ่งเขาบอกว่าปัญหาคืออะไรรู้ป่ะคะ

ซึ่งเขาบอกว่าจริงเหตุการณ์แบบนี้
มันไม่ได้เพิ่งเกิดเมื่อคืนเป็นคืนแรก

ที่บางกรวยก็ปลาระเบิดไล่ทำร้ายกัน
มาอีกสองวันสิบพฤษภาคม

ปลาระเบิดขวดระเบิดปิงปองใส่บ้านคนอื่นเขาเนี่ย

ฝากตำรวจหน่อยช่วยกันปรามนิดนึง

คือไอ้คู่กรณีไหวก็เรื่องนึงอะ

จริงการมาท้าทายหน้าบ้านปลาระเบิดปืนและยิง

ใช่ค่ะตำรวจก็ลงพื้นที่มาเพียงแต่ว่า

ใช่มันสามคืนติดแล้วคือมันทำยังไงได้บ้าง

ตั้งแต่ปากเก็ตบางบัวทองยาวไป

สังเกตก็จะมีข่าวแบบอาชญากรรมบ่อย

คือเราจะแบบไม่รู้จะแก้ยังไงดีอันนี้ต้องฟัง

ลูกหลานออกไปไหนดึกดูกันนิดนึง
ใช่เพราะฉะนั้นก็ฝากถึงพี่รอปภด้วยแล้วกัน
ที่แบบว่าอยู่ในหมู่บ้านเวลาสกรีนแบบ

ถ้าเป็นหน้าซ้ำที่ขี่มอไซค์เข้ามาเนี่ย

แต่บางทีอาจจะเป็นหมู่บ้านเปิดไงไม่ได้เป็นแบบหมู่บ้าน
เป็นแบบเป็นซอยเฉย ครับผม

เพราะฉะนั้นกล้องวงจรปิดก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางที่อาจจะช่วยได้

ถ้าเกิดเหตุก็อาจจะทำให้เจอตัวคนร้ายได้ง่ายขึ้นนะครับ
แต่ว่าไม่ควรไม่ควรเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ

ใกล้จะถึงวันนะความหวังหมู่บ้านแล้ว
วันนี้สิบสองนะคะ สิบสองแล้วนะครับ

แรกคิดว่าคิดว่าเป็นกล่องดูอีกทีเป็นเต่าสีทองสุดแปลก
กระดองคล้ายพระสมเด็จแต่ได้เลขเด็ดสองสามตัว
นี่ดู
คนเขียนสคริปต์มาเป็นแรปเลยนะฮะนะครับ

มีชาวบ้านครับพบเต่าหับสีทอง
ตั้งแต่หัวกระดองแล้วก็เท้าทั้งสี่ข้างครับนี่
ปรากฏว่านี่แองจี้เธอเพอร์เจอร์นี่เต็มจตุจักรฉันเห็นเยอะ
มีตรงไหนไม่กล้าอีกเลย
แต่ดูหัวเขาก็เป็นสีทองจริงนะ

บอกว่าลำตัวยาวประมาณสามสิบเซนติเมตรจึงเดินทางไปตรวจสอบ
ข้อเท็จจริงครับโดยพบกับนายสมโพธิ
วังมะนาวชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
เป็นคนนำเต่าสีทองออกมาให้เชยชมกัน
โดยนายสมโพธิเปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้านี่ฮะ
วันที่ สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาขณะที่น้าชายของตนเนี่ย สวยจังเลย
กำลังจะขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างออกไปทำธุระ
สายตาของตนก็เหลือไปเห็นอะไรบางอย่างอยู่บนพื้นบริเวณหน้าบ้าน
แรกเนี่ยคิดว่าเป็นกล่องกระดาษฮะ

ตั้งใจเดินเข้าไปเก็บให้พ้นทางครับ
กระทั่งเมื่อเข้าไปใกล้จึงเห็นว่าเป็น
เต่าที่มีความแปลกคือมีสีทองทั้งตัว
น้าชายจึงนำมาฝากให้ตนเนี่ยช่วยดูแลนะครับ
จากนั้นเนี่ยเมื่อตนรับมาเลี้ยงเนี่ยพบว่า
มีความสมบูรณ์แข็งแรงไม่มีบาดแผล

เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมที่ดูเวลานี้เนี่ยตอนที่พลิกใต้ท้องมาถ่ายรูป
แล้วก็จินตนาการกันนะครับ นะฮะจินตนาการ สำคัญ มากกว่าความ รู้ นะครับ อืมดู ยาก มาก เลยอะ
แล้วเขาบอกว่ามีลักษณะเป็นเต่าหับบนครับรวมไปถึงสังเกตเห็นความพิเศษเพิ่มเติม
จากสีทองของตัวเต่าแล้วคือที่กระดองเต่าด้านบนเนี่ย
มีสัญลักษณ์เป็นรูปหัวใจสีดำ อ่าไหนนะลองดูนะ ไหนไหน ด้านบน
มีสัญลักษณ์เป็นรูปหัวใจสีดำทางด้านบนนะครับนะฮะส่วนด้านใต้ท้องเนี่ยนะครับ
ด้านซ้ายมีรูปสามเหลี่ยมสีดำคล้ายพระสมเด็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสามเหลี่ยมสีดำเข้าใจได้พระสมเด็จไปยังไงก่อน
ฮะนี่เนื้ออ่านพริกใต้ท้องมานะฮะ
สีสวย ในหัวใจนะ อันนี้ป่ะ อันนี้เหรอหัวใจ นี่ไง
นี่สามเหลี่ยมสีทองนี่ ไม่มันพระสมเด็จยังไง
ทางด้านซ้ายของเขานี่ที่เขาชี้นี่แหละ
เป็นรูปพระสมเด็จมีสามเหลี่ยมเห็นไหม

แต่นี่คือทรงเขาขนาดประมาณนี้
ไซส์อะเหรอ แล้วอีก อีกฝั่งหนึ่งเป็นพระรูปไหนอีกไหมคะอ่าไซส์ด้วย นะครับ
ไม่มีแล้ว นะฮะตรงนี้นะครับผม ไม่มีแล้วเนาะ
ส่วนใต้ท้องเขาบอกว่าเป็นคล้ายพระสมเด็จ
ส่วนตัวแล้วเชื่อว่าเต่าสีทองตัวนี้เป็นเต่ามงคลครับคุณผู้ชม
ตั้งใจจะเสี่ยงโชคเลข
หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งสี่และเจ็ดสี่หนึ่งครับ
มายังไงอะ หนึ่ง นั่นสิ

เต่ามีสี่ขา เต่ามีสี่ขา
เธอหมาก็สี่ขา หมาก็สี่ขานะ หนึ่งตัว
เจ็ดก็น่าจะเป็นลายเปล่าหนึ่งสี่เหรอ?
มายังไงอะบางทีก็แบบทึ่งในศาสตร์การคำนวณตัวเลขออกมาเหมือนกัน นั่นแหละ
จินตนาการล้ำเลิศอันนี้แหละคือสิ่งสำคัญละ ถูกต้องแล้วก็รวมถึงเลขบ้านของเขาก็คือหกแปดครับ อะเลขบ้าน รอดู หนึ่ง
แล้วก็หกแปดนั่นเอง นะครับผม นะฮะก็เรียกได้ว่าเอาไปลองดูกันแล้วกันตามหาซื้อ ลอตเตอรี่กันด้วยนะครับ อื ม อ๋อครับ
เดียวค่ะ นะเรียกว่าถ้าเกิดคุณยิ่งสะสมนะยิ่งลดเพิ่มแจก แต้มเจ็ดวันเจ็ดสี ให้สะสมกันแบบทุกวันบอกเลยว่าคุ้ม สุดๆเลยล่ะค่ะ อืม ครับ อืม นี่
ใช่แล้วนะครับผมนะสะสมง่ายๆครับเมื่อช็อปครบทุก สองพัน บาทนะครับรับสแตมป์ส่วนลดหนึ่งดวงมูลค่าหนึ่งร้อยบาททันทีนะฮะ
สะสมสแตมทุกวันรับส่วนลดเพิ่มอีกนะครับ สะสมสแตมครบ สอง สี รับโบนัสส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาทครับ
สะสมสแตมป์ครบ สาม สี รับโบนัสส่วนลดเพิ่มอีก สองร้อย บาท และสะสมสแตมป์ครบ สี่ สี รับโบนัสส่วนลดเพิ่มอีก ห้าร้อย บาทเลยครับ อ่าเรียกว่า
การสะสมไม่จำเป็นต้องเป็นสีเรียงตามวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะขอแค่มีสีที่ต่างกันก็พอแล้วล่ะค่ะแล้วก็ยังไม่หมดด้วยนะคะ
รวมไปถึงใช้คะแนนจากบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนะคะจะได้รับส่วนลดเพิ่ม
แล้วก็บับบัตรเครดิตเงินคืนรวมสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย

ช็อปกันได้แล้ววันนี้ที่โรบินสันทุกสาขาค่ะ

ช็อปกันเลยโรบินสันทุกสาขา สิบสองถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ
ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้
คือแบบว่าได้ช็อปได้ลดแล้วก็ได้เครดิตเงินคืนอีก
สะสมสแตม สอง สะสมสติกเกอร์สีสีอะ
สีรับไปร้อยหนึ่งสามสีรับไปสองร้อย

จุกพอเรื่องเต่ามีแต่คนบอกว่าไม่ใช่เต่า

ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อย ก็คือมันเป็นสีเหลืองอยู่แล้ว
ไม่ใช่ค่ะแต่หมายว่าสีมันสีเหลืองแหละแต่หมายว่า อ่า
น่าเป็นเต่าบกเพราะว่าเมื่อกี้เห็นเขาเอาลงน้ำบ่อยไงน้องรถเมย์ อ๋อเดี๋ยวมันน้อง

เนี่ยเต่าบกค่ะ เต่าบกเนาะโอเคเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะฮะแล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่นะครับผม
สักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่ครับ
เรื่องราวของคุณโบเบนเจวันกับคุณก๊อตจิรายุนะคะ
ก็คือก่อนหน้านี้เองก็เหมือนมีข่าวออกมาว่า
ล่าสุดก็คือเมื่อคืนนี้รายการแฉพี่มดดำก็มีการสัมภาษณ์

ทีนี้มันก็มีการพูดถึงออกมา
ในลักษณะของการว่าจบรักสิบปีไปแล้ว
คือคุณโบเองเขาก็มีการเล่าค่ะว่า
ก่อนที่เขาจะมาออกรายการเนี่ยก็คือมีการคุยกับคุณก๊อต

มดดำจะมีการถามคำถามนะอะไรอย่างนี้
ก็เลยเป็นคำตอบที่บอกคุณโบมา

คือเราจบกันเรา เลิกกัน อ่ามัน จบแล้ว

คือถ้าสมมุติหลายคนเห็นก็จะเห็นภาพว่าแบบ
น้องมุกเขาร้องไห้ กอดพี่มด
แล้วพี่มดเขาก็กอดปอบบอกว่าโตแล้วแบบ
ไม่ร้องแล้วอะเนี่ยเป็นภาพเหตุการณ์อันนี้ค่ะ
ก็คือหลังจากที่จบรายการไปอะไรอย่างนี้
ทีนี้เนี่ยในการออกรายการไปเสร็จปุ๊บชาวเน็ต

คุณก๊อตเนี่ยค่ะมันเรียกว่าสนั่นโซเชียลเลยล่ะ
บ้างก็วิจารณ์ว่าฝ่ายชายในโลกส่วนตัวสูงก็ต้องยอมรับ

เขาบอกว่าสิบปียาวนานอาจจะต้องใช้เวลาในการทำใจ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ดูคลั่งรักมาก

ทีนี้เนี่ยทางฝั่งของคุณก๊อตเอง
ค่ะก็จริงแล้วเนี่ยตัวคุณก๊อตเองเขาไม่ได้เคลื่อนไหวด้วยการออกมาบอกเองนะคะ
พอดีมีน้องที่แบบน่าจะเป็นคนสนิทของคุณก๊อตนะคะ
มีการแบบว่าเขียนข้อความไปถามเป็นข้อความแชทออกมาเนอะ
คือเขาก็มีการถามว่าพี่โอเคไหมเพราะว่าหนูไม่โอเคเลย
นี่คือสิ่งที่พี่ชายตอบก็เป็นข้อความตามนี้มา
คุณผู้ชมก็จะเขียนบอกว่าเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ
เราไม่อาจอธิบายในสิ่งที่ผู้ฟังไม่อยากได้ยิน
และเรื่องราวมันเป็นแบบนี้มาตลอด
การอธิบายมักเปล่าประโยชน์เมื่อผู้ฟังไม่ได้ยินเสียงของเรา
เขาจะได้ยินแต่เสียงความคิดของตัวเขาเอง
คำพูดของเราจึงเป็นสิ่งที่เปล่าประโยชน์
ไม่ว่าจะหมื่นคำหรือล้านคำนี่คือความจริง
เขาอาจจะบอกว่าเราไม่มีคำอธิบายที่ดีพอ
แต่ในอีกมุมหนึ่งก็คือการอธิบายในหลายครั้ง
ไร้การรับฟังเพราะ หลายครั้ง
ถ้อยคำ ถ้อยคำไม่เป็นที่น่าพอใจและเรื่องราวมันเป็นแบบนี้มาตลอด
มีน้อยคนนักที่จะเต็มใจฟังความจริงที่ชวนให้ขัดเคืองใจ
ส่วนใหญ่แล้วพอใจที่จะฟังคำลวงที่ชวนให้รู้สึกดี
ความจริงทั้งหลายจึงกลายเป็นสิ่งที่ถูกปาดตกไป
และเมื่อเป็นเช่นนั้นการอธิบายไม่ว่าจะหนึ่งครั้งหรือพันครั้ง
เป็นเรื่องที่ไร้ผลและเรื่องราวมันเป็นแบบนี้มาตลอด
โมน้องรัก พี่ไม่ได้เป็นคนสิ้นสติที่หลีกเร้นไปโดยไม่มีเหตุผล
มันเหมือนกับตึกใหญ่ที่ไม่ใช่อยู่มันจะถล่มลงมาอย่างไร้สาเหตุ
แต่เพราะมันถูกกัดกร่อนจากหลายส่วนจนโครงสร้างมันไม่อาจรับไหว
แน่นอนว่าหากมองอย่างผิวเผินการพังทลายเนี่ยมันอาจจะไร้เหตุผล
แต่การอธิบายเหตุผลให้คนนอกมีแต่จะทำลายเราทั้งสองคน
เพราะพวกเขาไม่มีทางเข้าใจเรื่องส่วนตัวที่สะสม
เรากลายเป็นคนผิดในสายตาเขาเพียงเพราะไม่เป็นไปในแบบที่เขาต้องการจะให้เป็น
เขาจะพอใจก็ต่อเมื่อเราเป็นแบบที่เขาต้องการ
โมน้องรักอย่าได้หวั่นไหวจากความเข้าใจผิดของผู้คน
พวกเขามักคล้อยตามสื่อและฟังน้อยมุม
พวกเขาไม่ผิดที่จะทึกทักหรือทำเป็นรู้ดีในสิ่งที่ไม่รู้จริง
แต่จำพี่ไว้ความจริงที่เขาจินตนาการขึ้นมาไม่ใช่ความจริงของเรา

รักษาใจของโมไว้พี่เองก็จะทำในส่วนของพี่
อันนี้ก็เป็นข้อความที่คุณก๊อตเขามีการเขียนต่อไป

ในมุมของคุณก๊อตประมาณอย่างนั้นนะคะ
เขาก็เคลียร์ ให้กำลังใจทั้งคู่

หลังจากที่มีข่าวนี้ออกมามีโพสต์นี้ออกมาเนี่ย

จุดอิ่มตัวน่ากลัวกว่ามื้อที่
สาม อืมนะครับ
เขาก็ให้มุมมองในความคิดในสไตล์ของคุณจ๊ะเอง
เขาคิดแบบนี้อะไรแบบนี้มันก็ไม่มี
มือที่สามก็คงแบบเรื่องของความรักอิ่ม มันเป็นความรักของ

ที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเออไม่เห็นด้วยหรือว่าเห็นต่างกันเนี่ยเขาก็จะพักหรือว่าทิ้งแบบเวลา
ช่วงระยะเวลาให้ตัวเองเนี่ย พักกันไม่เจอกันสักพักหนึ่ง

ก็กลับมาก็เหมือนเดิมเป็นแบบนี้ตลอดระยะเวลาสิบปี

และครั้งนี้เขาก็คิดว่ามันก็น่าจะเหมือนกับครั้งที่ผ่านมา

ถูกต้องเพราะว่าล่าสุดเนี่ยไปต่างประเทศด้วยกันมา
มันก็ไม่มีทรายสัญญาอะไรที่บอกว่า
มันจะแบบต้องเลิกกันในระยะเวลาที่แบบคบกันมาสิบปี
จนวันที่เมื่อวานนี้น้องโบได้มารายการแฉ
แล้วก็น้องโบเขาก็ยังไม่รู้ความสัมพันธ์ปัจจุบันล่าสุดเนี่ย

เพราะว่าต้องมีการถามแหละเพราะว่ามันมีข่าวออกมาแล้ว

เพราะตอนนั้นบอกว่าไปบวชเป็นคนว่าไปพักกันห่างไป
ช่วงที่นั่งอยู่ในรายการน้องโบก็บอกว่าเนี่ย

ใช่ครับนะครับผมเหมือนฟ้าผ่าก็

นะครับผมเลิกท้อเลิกแท้เลิกทุกข์
ขนาดมะม่วงมันยังสุกได้เลยครับ

เดินไปข้างหน้าแล้วเหงาดีกว่ากลับทางเก่าแล้วเจ็บ

มาไกลแล้ว ช่วงนี้มิ้นก็จีบคนจีบเยอะนี่
คือหนูว่ายังไม่รู้ไงถ้าพี่รู้พี่บอกหนู

ไม่มีเหรอเดี๋ยวพี่เขียนชื่อไปให้เดี๋ยวเขียนชื่อไปให้นะฮะโอเค

เบรกแล้วเหรอคะเบรกแล้วโอเคเบรกแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาค่ะ ครับ
อะไหนดูซิอาทิตย์นี้ไหนอย่างที่บอกกันไปตั้งแต่ต้นรายการเนอะสิบสี่พฤษภาคม
อย่าลืมไปเลือกตั้งนะคะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น

ครับผม ใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับ อืม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ติดตามไทยรัฐทีวียาวไปเลย
ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มนะคะ
รายงานบรรยากาศทุกพักการเมือง

ผลโพลด้วยและผลจากกรกตที่นับคะแนนตรงจุดนั้นด้วย

กรกตก็บอกเองว่ารู้ผลอย่างไม่เป็นทางการ
เพราะฉะนั้นก็ติดหน้าจอเอาไว้เลยเกาะคูหาเลือกตั้งหกหก

ก็ต้องมาเตรียมตรงเตรียมตัวหาข้อมูลข้อมูล แต่ต้องไปเลือกตั้งก่อน
ไปเลือกตั้งก่อนตอนเช้า มิ้นบางนาค่ะ ของมิ้นที่ไหนอะ พี่เมย์ที่ไหนคะ
ไปบางพลีค่ะ กับใช่ชื่อยังอยู่ที่บ้าน บ้าน แม่อยู่ โอ้โหสมุทรปราการ ครับ ใช่ พี่ชาว ท่าแรงนะฮะ บางเขนครับ นะครับ ถูกต้อง รามอินทรา เออเนี่ยวนเวียนกันไปตรงนู้น เดี๋ยววันจันทร์กลับมาเจอ กระจายกันไป ค่ะ

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่